ในช่วงของเทศกาลตรุษจีนนะครับคือรถตู้คันนี้ก็มีผู้โดยสาร
มาทั้งหมดเนี่ยสิบสองคนรวมคนขับแล้วนะครับ
แล้วปรากฏว่ามาเกิดอุบัติเหตุไฟลุกไหม้ทั้งคันเลย
คนตายในรถครับและสภาพรถคือถูกไหม้
คือเผาไหม้จนไม่เห็นไม่เห็นเขาเดิมเลย
มีแค่หนึ่งคนเท่านั้นที่รอดตายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่คือภาพเหตุการณ์ในช่วงกลางดึกที่ผ่านมาครับ
ก็คือขอบกั้นทางตรงจุดนั้น

ล่าสุดครับคุณขวัญคุณผู้ชม
มีภาพหลักฐานชิ้นล่าสุดเป็นวงจรปิด

สังเกตให้ดีนะครับรถจะวิ่งมาเร็วมาก
แล้วไฟลุกวาบเลยเชิญชมฮะ เห็นไหมครับ

คือมาเหมือนกับไม่ทันได้แตะเบรก
ซึ่งก็ต้องไปตรวจสอบว่าเพราะอะไร

หรือประมาทหรือหลับในหรือสาเหตุอะไร
ตรงนี้เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบอยู่นะครับ

มันก็ตกใจมันวิ่งเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยดูดิ

เขาก็เดินออกไปแล้วก็คือถ่าย
หลักฐานถ่ายคลิปอะไรเอาไว้ทั้งหมดเลย
แล้วเห็นบอกมันมีเสียงระเบิดด้วยใช่ไหม ใช่นี่เห็นไหมฮะนี่เนี่ยคนนี้เห็นไหมเขาวิ่งตกใจมาเลยอะมาตะโกนเรียกคนบอกเฮ้ยนี่มันเกิด
โอ้โหมันรุนแรงมากแล้วเห็นคนเริ่มวิ่งเห็นไหมฮะ เนี่ยครับช่วยกันออกไปคือบางคนก็จะเอาน้ำไปดับไฟ ใช่ใช่ใช่
ประชาชนหน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งจุดสีคิ้วจับภาพวินาทีอุบัติเหตุดังกล่าวได้
รถตู้โดยสารสายกรุงเทพอำนาจเจริญครับประสบอุบัติเหตุเสียหลักไปชนกาดเรล
และตกลงไปในร่องกลางถนนนี่คือถนนเส้นมิตรภาพช่วงมจบก
อำเภอศรีคิ้วที่โคราชนะครับแล้วไฟมันลุกไหม้ท่วมทั้งคันคือย่างสด
สิบเอ็ด ศพ แสดงความเสียใจด้วยครับ มีเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นที่รอดตายจากอุบัติเหตุในครั้งนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มยี่สิบสามนาทีเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
คนที่รอดตายคือนายธนชิตกิ่งแก้วเดี๋ยวลองดูภาพเขานะครับยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลย
เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยเขาหลับมานะครับ เพราะว่ามาตอนดึกไงก็นั่งหลับมาแล้วพอรู้ตัวอีกทีเหรอคะอา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเหมือนรถมันพลิก ตะแคง

จังหวะนั้นคือเขาเห็นมันมีช่องหน้าต่างที่มันเป็นเหมือนกับรอยแตกอยู่

ท่ามกลางเสียงคนที่ร้องคือทั้งเด็กและผู้ใหญ่ฮะ

ถามว่าผมอยากจะช่วยไหมเขาบอกผมอยากช่วยนะ
แต่ผมช่วยไม่ทันจริงนะวินาทีนั้นนะครับ
เขาค่อยคลานออกมาเอาตัวรอด
หลังจากนั้นก็ เห็นภาพที่ สลดหดหู่ ใจอย่างมาก ประมาณ นาทีกว่า นะครับ ไม่นาน
เพราะทั้งหมดที่อยู่บนรถเป็นคนในบ้านระแวกเดียวกันทั้งหมด
คือรู้จักกันเหมือนอยู่ในชุมชนพื้นที่เดียวกัน
สิ่งที่เขาบอกว่าผม เสียใจที่สุด

แถวข้างหน้าเขาก็มีเด็กนั่ง อันนั้นครับ

ข้างหลังเขาก็มีเด็กนั่ง
เท่ากับว่าคือเขานั่งตรงกลางเหรอคุณคิง

ขอดูขอดูแผนผังในการนั่งรถคันนี้หน่อย

คนขับคือแถวตรงนั้นคือแถวด้านหน้าสุดเลยนะ

แล้วในรถตู้เนี่ยมันก็จะมีอีกสามแถว

เขาบอกว่าพอมาถึงจุดเกิดเหตุได้ยินเสียงรถกระแทก
เสียงดังมากตกใจตื่นรถพลิกคว่ำ
พอจังหวะรถหยุดนิ่งก็พยายามที่จะ ถีบกระจกรถแล้วก็คลานออกมา
ทันทีที่ออกมาพลเมืองดีก็มาช่วยพยุงตัวให้ออกห่างจากรถคันดังกล่าวครับ
ส่วนตัวเขามองว่าเป็นบารมีของเหรียญที่เขาห้อยที่คอเห็นไหมครับ
เหรียญนั้นที่เขาถืออยู่เนี่ย
พอเราซูมเข้าไปใกล้ๆอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล
เขาบอกว่าเขานับถือท้าเวสสุวรรณ นี่นะฮะ ที่สมุทรสงครามวัดจุฬามณี
แล้วก็ข้อมือใส่เลสของหลวงปู่แสง

ก็เลยมองว่าอาจจะทำให้เขารอดพ้นจากอุบัติเหตุร้ายแรงในครั้งนี้
เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยแม่บอกว่าเดี๋ยวคงจะต้องเตรียมตัวให้เขาบวช
อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตายทั้งสิบเอ็ดศพ
จริงแล้วเขามาเนี่ยเพื่อเตรียมตัวจะเกณฑ์ทหารนะครับ
จากอำนาจเจริญจะมาลงกรุงเทพและจะไปบ้านที่นครปฐม
วันนี้ไปที่จุดเกิดเหตุรถเนี่ยเอามาเก็บไว้ตรงนี้และสภาพซากรถตู้
เมื่อกี้เห็นเขานั่งไหว้รถตู้ด้วยนะคะ
ก็เหมือนกับขอเข้ามาอโหสิกรรมแล้วก็เตรียมที่จะบวช
อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตายทั้งหมดนะฮะ

ใช้เวลานานไหมกว่ากว่ามันจะระเบิด
ที่ที่เราถีบประตูออกมาเราใช้เวลานานไหม
ประมาณ นาทีกว่านะครับไม่นาน

แล้วเราถีบกระจกยังไงถีบจนแตกเลยเหรอ
ไม่มันมันแตก เรามันแตกอยู่แล้ว
มันล้มมันคว่ำมันเหลือน้อยนึงมันผมก็ยันออกครับ
ได้ยินเสียงร้อง ร้องประมาณนาทีนึงก็ อืม

ก็ไม่ไม่ได้ยินแล้วก็ไฟลุก
ขอแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้ง กับทุกครอบครัวที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ค่ะ ค่ะ
จริงแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ทราบชื่อของผู้เสียชีวิตทั้งสิบเอ็ดรายแล้ว
แต่ว่าทีนี้ประเด็นก็คือเมื่อตอนช่วงบ่ายเนี่ยนะครับ
ครอบครัวของผู้ตายเขาเดินทางมาที่โรงพักศรีคิ้ว
เพื่อมายื่นเอกสารยืนยันตัวตนระบุตัวตนของผู้ตายเพื่อจะรับร่างกลับไปบำเพ็ญกุศล

ร่างถูกไฟคลอกคือดำเป็นตอตะโก

ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าร่างนี้คือร่างของใคร
รายชื่อรู้แล้วแหละว่ามีใครบ้างที่เสียชีวิต
แต่การระบุยืนยันว่าร่างนี้คือใครต้องตรวจสอบให้ชัดเจน
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะเกิดปัญหาตามมาคือส่งร่างผิดฝาผิดตัวอีก ถูกไหมฮะอาค่ะ
ดังนั้นตอนนี้ช่วงบ่ายช่วงเวลาประมาณนี้
เตรียมที่จะเคลื่อนร่างของผู้ตายมาที่โรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลตรวจ ดี เอ็น เอ ยืนยันให้ชัดก่อนว่าร่างนี้คือใคร
จากนั้นจึงจะให้ครอบครัวรับร่างไปบำเพ็ญกุศลในเวลาถัดไป

ไหนก็อยู่ที่โรงพักแล้วมีข้อมูลเพิ่มเติม
เพราะว่าวันนี้ทางด้านของสำนักงานขนส่ง
จังหวัดนครราชศรีมาก็ไปตรวจสอบด้วยเหมือนกันนะครับ
ตรวจสอบหาสาเหตุของอุบัติเหตุและไฟไหม้

เดี๋ยวลองดูภาพวงจรปิดอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้ครับ

สาเหตุที่เกิดไฟไหม้ทราบว่าเกิดจากที่รถตู้
ประกอบกับรถตู้เดินทางมาเป็นระยะเวลานาน
ทำให้เกิดความร้อนครับ

ก็เลยจุดชนวนไฟลุกท่วมรถตู้หมดเลย
รถตู้คันนี้จดทะเบียนถูกต้องจากกรมการขนส่งทางบกนะฮะ
คุณผู้ชมคุณขวัญตัวเลขสุดท้ายที่รถตู้ใช้ความเร็ว
เร็วไหมเพราะว่าตอนที่เราเห็นในกล้องนะ
คุณคิงทุกคนมองว่าขับมาด้วยความเร็วหรือเปล่านี่เป็นคำถามนะ
เหมือนจะมาเร็วใช่ไหมฮะปรากฏว่าตัวเลขเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ

ในความเร็วปกติตรงจุดนี้เดี๋ยวคงต้องตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมแหละ
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่บ้านของผู้เสียชีวิต
มี สิบเอ็ด ร่างที่ถูกไฟคลอกใช่ไหมครับ
บ้านหลังนี้ก็มีความสูญเสียครั้งใหญ่เกิดขึ้นเพราะว่าสูญเสียถึงสามคน
แล้วสามคนนี้เป็นพ่อแม่ลูกกันด้วย
เป็นครอบครัวของคนขับรถตู้ครับ

เดี๋ยวลองขึ้นชาร์จมาอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้สำหรับแผนผังที่นั่ง
จะเห็นที่คุณขวัญบอกตอนแรกว่าแถวหน้าสุดจะมีคนขับมีเด็กและมีผู้หญิง
อันนี้ดิฉันก็งงว่าเอ๊ะปกติแล้วเขาจะไม่ค่อยเอาเด็กไปนั่งด้านหน้ารถ

เป็นไปได้หรือเปล่าว่านี่อาจจะเป็นพ่อแม่ลูกที่นั่งอยู่แถวหน้า
ครอบครัวคนขับรถตู้ต้องรอการตรวจสอบและพิสูจน์ยืนยันอีกครั้ง

คือกลายเป็นว่าครอบครัวคนขับรถตู้สามชีวิต
คือทั้งพ่อทั้งแม่และลูกก็เสียชีวิต
พี่ชายของฝ่ายหญิงคุณวินัยอุตราช
เป็นพี่ชายของนางสาวอุทัยอุตราชครับ
บอกว่าน้องสาวเนี่ยเป็นเมียคนขับรถตู้
ซึ่งคนขับรถตู้คือนายวัญชัยเสวพบนะฮะ

มีลูกชายหกขวบนั่งรถคันดังกล่าวไปด้วย

แล้วตอนนี้สิ่งที่หนักใจที่สุดคือ
ไม่มีใครในครอบครัวกล้าจะบอกข่าวร้ายนี้กับ

แม่ผู้ตายแก่แล้วมีโรคประจำตัวด้วยครับ
กลัวจะช็อกกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
สำหรับครอบครัวของผู้ตายเนี่ยตอนนี้

ที่ไม่ได้เดินทางไปกับพ่อกับแม่

ลองฟังเสียงพี่ชายของผู้ตายเล่าเพิ่มเติมครับ ก็คือสลดแหละครับ ครับผม ครับผมบ่คาดคิดที่สิมาเกิดในครอบครัวตรงนี้นะครับ ผมก็บ่เคยเจอนะครับบ่เคยเห็นแนวนี้นะครับสภาพคือเฒ่าแก่มันก็รับทราบแล้วครับ รับทราบไปแล้ว แต่ว่าบ่บ่คาดคิดว่าสิเกิด
ก็สิดำเนินการในเรื่องในด้าน

สาเหตุของอุบัติเหตุนั้นยังไม่สามารถฟันทงได้

ในเบื้องต้นสันนิษฐานเป็นไปได้หมดครับ
อาจจะขับรถเร็วประมาทหรือคนขับหลับในหรือไม่อย่างไร
ต้องรอตรวจสอบจากพยานหลักฐาน

แล้วก็เนี่ยคือสภาพของเสื้อพงเสื้อผ้าของผู้โดยสารที่เขา
เดินทางเตรียมจะบางคนนะคุณขวัญคุณผู้ชม นั่งมาจากอำนาจเจริญใช่ไหม
จะมางานศพญาติในกรุงเทพ แล้วมาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตตรงนี้ อืมอืม
ด้วย ในขณะที่บางครอบครัวนะเพิ่งจะสูญเสียบุคคลในครอบครัวไป ปรากฏว่า
สูญเสียเพิ่มจากเหตุการณ์ในครั้งนี้อีกด้วย คือหลายศพ ก็ ทำให้ครอบครัว
ก็โศกเศร้าเสียใจ แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งอีกครั้งนะครับส่วนรถตู้
อย่างที่บอกว่าตอนนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วครับในพื้นที่ของโรงพักศรีคิ้วเสียหายทั้งคัน
ดิฉันเห็นก๊าซแล้วเนี่ยไอ้ถังแก๊สอะ มันเริ่มเลยอะค่ะ เนี่ยฮะ คือพอพลิกคว่ำน้ำมันรั่วแล้วเครื่องวิ่งมานาน
มีความร้อนเกิดประกายไฟและมีถังก๊าซ เหล่านี้คงต้องเป็นเจ้าหน้าที่ในการตรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง
ในขณะที่การช่วยเหลือ การเยียวยาเจ้า หน้าที่สำนักงานประกันภัยครับของโคราชค่ะ อืม
หรือว่าคอปพบอกว่ารถตู้คันดังกล่าวเนี่ยมีประกันคุ้มครองความเสียหาย ในเบื้องต้นตัวเลขนะครับ
สำหรับผู้เสียชีวิตเนี่ยผู้โดยสารที่เสียชีวิตเนี่ยนะฮะจะได้รับความคุ้มครองผมพูดตัวเลขสรุปก็แล้วกันนะฮะ
รายละ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทต่อ คน ส่วนคนขับเนี่ยจะได้การคุ้มครองอยู่ที่ตัวเลขสุทธิคือ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ค่ะ อืม
จริงเดี๋ยวเขาจะมีรายละเอียดชี้แจงเพิ่มเติมด้วยนะครับส่วนคนที่ ครอบครัวอะไรต่างๆก็เดี๋ยวคงจะต้องมีการประสานติดต่อเรื่องของเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมอีกครั้ง
แสดงความเสียใจด้วยครับเพราะว่าเป็นโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นทันทีที่มีความคืบหน้าของสาเหตุหรือความคืบหน้าของ